คุณผู้ชมค่ะยังอยู่กันที่เรื่องตัวเลขนะคะ
จะบอกว่าเดี๋ยวนี้คนบันเทิงทั้งดาราทั้งนักร้อง
ใบเลขกันเก่งเก่งนะคะ
ล่าสุดนี่คุณพีชพลเขาบอกว่าของเขาแรงเหมือนกันนะ
แท่นกลายเป็นเจ้าแม่ใบ้ลอตเตอรี่ไปแล้วนะคะ
ให้เลขเด็ดเนี่ยถูกทั้งกองมาแล้ว
สามถึงสี่ งวด นะคะ ไม่ใช่ โอ้ โหไม่ ธรรมดา
เล่นนะไปฟังเสียงค่ะ
ไปที่กองละครอีกกองหนึ่ง
อยู่ดีเขาก็ถามเลขเราอะไรอย่างเงี้เราก็เลยบอกว่า
บอกหลับตาแล้วก็แบบ

ปุ๊บแล้วเขาไปซื้อกัน ถูกอะไรอย่างเงี้ย

ปี ถูกเยอะไหมคะ

สึกว่าเออน่าจะเป็นเลขนี้อะไรอย่างเงี้ย งวดนี้ล่ะคะฝากแฟนไทยรัฐเผื่อพี่ได้ลุ้น

เออนะคะไม่แม่นเดี๋ยวเขาโทรมาว่าเอาไม่ดีนะคะ